เทศกาลสงกรานค่ะมาดูเรื่องของเงินกันหน่อย
สงกรานใครก็จะต้องมีเงินติดมือกลับบ้านนะคะ
ซึ่งประธานหอการค้าขอนแก่นเชื่อว่าเงินจะสะพัดในช่วงเทศกาลสงกราน
เฉพาะที่ขอนแก่นไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ส่วนการเดินทางแอร์เอเชียเขาเพิ่มเที่ยวบิน
และที่อ่างทองเขาก็ตั้งแล้วนะสำหรับถนนเพื่อเล่นสงกรานชื่อถนนข้าวสุก
นี่เป็นความสนุกสนานเริ่มต้นกันก่อนเปิดงานกันก่อน
กำลังจะบอกเป็นงานอีเวนต์ที่น่าสนใจนะ
งานแถลงข่าวนะเขาติดป้ายไว้งานแถลงข่าว
แต่ระวังระวังนะคะงานแถลงข่าวนี้แถลงกันกลางน้ำเลยนะคะ

เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของงานประเพณีสงกรานถนนข้าวสุกที่จังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เขาจัด สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนะคะมีคำขวัญด้วย
เที่ยวสงครานถนนเข้าสุขสนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์
ใส่เสื้อลายดอกบอกลาซ้ายเดียว
คอนเซ็ปต์ยาวมากนะคะแต่ว่ามีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ
เฉพาะไร้แอลกอฮอล์และบอกลาสายเดี่ยว
นายปริญญาเขมชิดในอำเภอวิเศษชายชาญ
ร่วมลงเรือแถลงข่าวบริเวณคลองชลประธาน
เทศบาลตำบลวิเศษชายชาญเมื่อวานนี้
โดยบอกว่าสงกรานถนนเข้าสุก
เป็นงานที่ประชาชนชอบมาร่วมเล่นน้ำ
ต่อเนื่องทุกปีเลยและปีนี้มีการตั้งเวทีกลางน้ำด้วย
แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายทั้งขบวนแห่นางสงคราน
การส่งน้ำพระการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
การประกวดนางสงกรานและการละเล่นพื้นบ้านต่างค่ะ
เริ่มเต้นกันก่อนตั้งแต่วันนี้เปิดงานนะคะ

ส่วนที่ท่าอากาศยานขอนแก่นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
กลุ่มตัวแทนภาคเอกชนร่วมให้การต้อนรับและมอบของที่ระลึกเป็นซองกันน้ำค่ะ
พอลงเครื่องมาแล้วเข้าอาคารผู้โดยสารแล้วโอ้แจกเลย
รับไปเลยนะคะซองกันน้ำซึ่งทางสายการบินไทยแอร์เอเชีย
นอกจากแจกซองกันน้ำแบบนี้แล้วเขาได้เพิ่มเที่ยวบินด้วยนะช่วงนี้นะคะ
ให้บริการแก่ผู้โดยสารเป็นการรองรับเทศกาลสงกราน
เข็มชาติสมใจวงประธานหอการค้าขอนแก่น
เชื่อว่าการเพิ่มเที่ยวบินของไทยแอร์เอเชียโดยเฉพาะเชียงใหม่ขอนแก่น
จากเดิมหนึ่งเที่ยวบินเพิ่มเป็นสองเที่ยวบิน
รวมถึงการเพิ่มเที่ยวบินเส้นทางดอนเมืองขอนแก่นอีกหนึ่งเที่ยวบิน
จะช่วยให้นักท่องเที่ยวเดินทางร่วมเทศกาลสงกรานสะดวกขึ้น
โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นเขาดังนะ
ถนนข้าวเหนียว สิบสามถึงสิบห้า เมษายน คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์
แล้วก็มาร่วมกิจกรรมอื่นไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนค่ะ
ก็จะทำให้มีเงินสะพัดไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเฉพาะที่ขอนแก่นนะคะ ครับ
จากขอนแก่นไปอุดรธานีกันต่อ บรรยากาศตามสถานธนานุบาล ค่ะ
โรงรับจำนำในช่วงก่อนถึงเทศกาลสงกราน
ก็ยังมีประชาชนทยอยมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับ
เริ่มมีประชาชนมาถ่ายถอนทรัพย์สินจำนวนมาก
ส่วนที่มาจำนำก็มีมีจำนวนไม่มากนักเท่าไหร่

เพราะว่าบอกเป็นช่วงที่โรงเรียนปิดเทอม
ผู้ปกครองก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับ

จึงจะมีประชาชนมาใช้บริการ

โดยขณะนี้ทางสถานธนานุบาลหนึ่ง
ได้เตรียมเงินสำรองไว้แล้ว

จากเรื่องของเงินสะพัดที่ขอนแก่น